มาต่อกันที่ดราม่าจากเวทีเทนไฟล์เทนกันบ้างดีกว่า
ล่าสุดเรามีโอกาสเจอตัวนักมวยตัวจริงเสียงจริง
อย่างพี่สมรักคำสิงนะคะ

เพราะดารากับนักมวยเนี่ยมันต่างกันนะ
ที่เห็นอยู่เนี่ยอาจจะเป็นแค่โชว์ไม่ใช่มวยจริงต่อยกันจริงก็ได้
ส่วนซีซั่นหน้าถ้าพี่เจเจตรินจะชวนพี่สมรักไปแจม

เขาบอกว่า Ten Fight Ten รอบหน้าพี่สมรักจะไปนะ โอ้ย
ปล่อยให้ดาราเขาต่อยกันเถอะสนุกสนาน
คือก็สนุกสนานกันครับก็ ดารา มาต่อยมวย
แล้วก็มันก็จริงแล้วมันก็สร้าง อนุรักษ์
ศิลปะมวยไทยศิลปะนักมวย
แล้วก็บ่งบอกถึงว่าความเป็นลูกผู้ชาย
จริงแล้วกีฬาก็สร้างความรักความสามัคคีเนอะ
ไม่ต้องไปทะเลาะกันอะไรมากมาย ก็ถือว่าสนุกสนาน
ดูก่อนดูก่อนผมผมเป็นผู้ดูดีกว่า

แต่ที่แน่เนี่ยมีกระแสข่าวมาว่าแน็กชาลีน่าจะไปร่วมแจมแน่นอนนะจ๊ะ
อยากจะให้พี่สมรักตอบโต้แบบมันสักหน่อย